ทีนี้สภาก็วุ่นเหมือนกันนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
ในกลุ่มไลน์ผู้บริหารระดับสูงของสำนักเลขาธิการสภาพผู้แทนราษฎร
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะบอกว่ามีผู้ป่วยโควิดจากจังหวัดระยอง
มาประชุมคณะอนุกรรมการพนันออนไลน์อ้าววุ่นสิคะ
แล้วคนในสภาจะทำยังไง คือเรื่องนี้ก็ตรวจสอบแล้วค่ะ
คุณผู้ชมปรากฏว่าเขามาประชุมจริงประชุมเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปติด
ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ

ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาร่วมประชุมคณะอนุกรรมาธิการในรัฐสภาจริง
ซึ่งนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาได้ทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาจะมีการเปิดประชุมสภาใช่ไหม
ส่วนจะมีการเลื่อนเปิดประชุมสภาหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวต้องมีการหารือกันก่อนนะคะ
ทีนี้เลขาธิการสภาพผู้แทนราษฎรคุณพรพิษเพชรเจริญบอกว่า
ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยมาร่วมประชุมคณะอนุกรรมาธิการศึกษาผลกระทบ
ในชุดคณะกรรมาธิการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎร
มาประชุมคือ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยจัดให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบตัวเองว่า
มีอาการเข้าข่ายติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้าหรือไม่
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังเป็นเวลา สิบสี่ วันนะคะ
ทีนี้เนี่ยคุณวินสุธีรชัยสสพรรคก้าวไกล
ประธานอนุกรรมการชุดนี้บอกว่า
ผู้ป่วยบอกว่าก่อนมาประชุมไม่ได้ไปไหน
จากไปเลือกตั้งนายกอบจวันที่ยี่สิบธันวาคม
จากนั้นก็มาประชุมคณะกรรมาธิการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
แล้ววันรุ่งขึ้นไปเยี่ยมญาติ ที่ติดโรคโควิด สิบเก้า
ฉะนั้นแปลว่าประชุมเสร็จก่อนแล้วค่อยไปเยี่ยมญาติแล้วค่อยติดนะคะ
ตอนนี้กรรมธิการทุกคนเอาล่ะถึงแม้กระนั้นก็ตาม
ก็ต้องทยอยไปตรวจหาโรคโควิดสิบเก้านะคะ
แล้วก็ต้องมีการกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ